มาให้ช่างผมมาต่อผมให้นางจนเสร็จ
นี่ของรถเมสีชมพูแองจี้ต้องเป็นสีเหลือง

ไม่ใช่แองจี้เอาเรียกช่างทำผมมาทำเรียกมาสองคนเลย
นี่คือเขารวบทั้งหัวแล้วก็ถักเปียข้างเดียวหรือเปล่า

นางวิ่งออกมาไปรีบไปเร่งนางออกมาก่อนเนี่ย
ให้ช่างทำผมมา อ้าวอาจารย์กล้อง
อย่ามัวแต่จีบเด็กอยู่มาเร็วมาทำผมให้นาง

แบบว่าเป็นเทรนด์นิดนึงแล้วก็ใช้แบบแปะสีเข้าไป

เขาประกาศออกมาว่าคุณศิระไม่ได้เป็นสอสอตั้งแต่ต้นคือยังไงน้อง
ก็คือพ้นสมาชิกภาพการเป็นสอสอต้องบอกก่อนว่า
คือถ้าสารพิจารณาแล้วว่าสรุปคุณไม่มีคุณสมบัติ
เท่ากับว่าคุณจะไม่มีคุณสมบัติตั้งแต่แรกที่มีการเลือกตั้งเลย
คือย้อนหลังกลับไปก็คือกุมภาปีหกสอง

คุณพ้นสภาพสอสอตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ไปเลย
ก็แสดงว่าก็คล้ายกับเอาจริงอย่างอนาคตใหม่เคยมี
ผู้กำกับหนังถือว่าเป็นสื่อถูกต้องไหม

แต่เลือกตั้งก็คือเท่ากับว่าเขาไม่มีสิทธิ์ในการจะไปลงสมัครเลือกตั้งอะค่ะ ก็ตัดสิทธิ์ตั้งแต่ต้นทาง อืมแสดงว่าเขต หลักสี่ อะเพราะเขาเป็น สสเขตหลักสี่ ก็ต้องมีการเลือกตั้ง ใหม่ สรุปแล้วตอนนี้คือ อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ต้อง เลือกใหม่ใช่ค่ะ ค่าเลือกตั้งซ่อมด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ เงินเดือนคืนหมด เออ เอออัน นี้ต้องดูต้องรออันนี้ต้องดู เพราะ ว่าจะต้องดูเหมือนกันว่าหนึ่ง
ไม่ได้เป็นสอสอตั้งแต่วันแรก ใช้คำว่าพ้นสภาพการเป็นสอสอไปเลยค่ะ

ก็คือยุติบทบาทการเป็นสอสอต่อไปนี้ก็เรียกสอสอไม่ได้แล้วค่ะ

เขาต้องถอดแล้วใส่ไม่ได้แล้ว อันนั้นคือชุดถอดชุดประจำสสถูกไหม
ถ้าเป็นข้าราชการเขาก็จะมีชุดชุดขาวหมายถึงชุดขาวใช่ป่ะ
ก็น่าจะต้องก็ใส่ไม่ได้ ชุดสีกากีใช่ไหม
เออ ชุดสี น้ำตาล เออกากีก็ก็คือใส่ ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นข้าราชการแล้ว
ไม่งั้นก็จะถือว่าแบบผิดเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเอาชุดแอบอ้างมาใส่อะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้
คำร้องที่คุณศิระโดนเนี่ยก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ท่านเป็นสอสอบัญชีรายชื่อหัวหน้าพักเสรีรวมไทยเนี่ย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
มาแล้วว่าพ้นสภาพถอดทิ้งเถอะ ช่วยไม่ได้ ถอดทิ้งเถอะ
เต้ว่าแล้วก็คือช่วยไม่ได้จริง
คือจริงต้องบอกว่าคดีที่คุณศิระโดนคือย้อนกลับไปปี๓
เขาโดนคดีเรื่องของช่อโกง แล้วก็คือศาลอะ ค่ะ
เขาพิจารณาจนถึงที่สุดคำตัดสินถึงที่สุดแล้วว่าผิด
ติดคุกจริงแล้วสี่เดือนทางโจทย์เองไม่ได้มีการยอมความ
ไม่ได้มีการถอนคำฟ้องอะไรใดเท่ากับว่าก็คือผิดจริง
ซึ่งนั่นทำให้เขาขัดต่อคุณสมบัติของการลงสมัครรับเลือกตั้ง
นี่คือสาเหตุที่ว่าเจ็ดต่อสองทำไม
ถึงถอนการเป็นสมาชิกหรือว่าสมาชิกภาพสอสอของคุณศิระ
ซึ่งมงคลกิจสุขสินสุขสินธารานนท์นะฮะสสบัญชีราย
ชื่อหัวหน้าภักดิ์ไทยศิวิรัยเนี่ยแหม่เสร็จปุ๊บผลการออกมาปุ๊บทุกอย่าง
โพสต์เฟซบุ๊กเลยนะครับเร็วเลยเนาะแล้วก็บอกว่าเสียใจด้วยนะ
ศิระ เราเป็นนักเลงไม่ซ้ำเติมใครให้จนมุมนะนะเต้เต้ว่าอย่างนั้น
เราให้อภัยที่นายทำกับเราไว้มาก มาให้อภัยที่นายทำกับเราไว้มาก อ๋อออกมาให้อภัย ออกมาให้ อภัย
แต่เราจะดูแลพี่น้องชาวหลักสี่นะ นี่ไง เรามีเสียงนิดนึงเขาไหมอะ
ไปฟังเสียงเต้เต้หน่อย ให้พักผ่อนนะฮะพักผ่อนเพราะว่า
มันยังมีอีกหลายเรื่องที่ตามมานะฮะเพียงแต่ว่าเรื่องพวกนี้มันเกี่ยวกับเรื่องบุญกับกรรม
อืม ถ้าทำบุญเยอะ บุญก็จะทำให้สิ่งที่ทำบาปมาถึงช้า
แต่ถ้าทำบาปเยอะแล้วบุญน้อย บาปที่เคยสร้างมามันก็จะมารุมมาตุ้มกัน
คือโดยปกติแหละผมเป็นคนที่จะไม่ลุกไล่ใครจนจนมุมจนกระดานเราต้องมีพื้นที่พี่เป็นพี่เป็นนักเลงไม่ใช่ไม่ใช่มาเฟีย
นักเลงคือเขาไม่ตีใครจนจนมุมต้องแบ่งพื้นที่ให้เดินให้อยู่ถูกป่ะ
เพราะยังไงเราก็คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราก็คือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเราไม่ตีใครให้จนมุม
คือตอนแรกหลายคนก็สับสนเออเป็นเรื่องอะไรนะบุญ บุญกับ
กับกรรมแล้วเราก็สับสนตกลงเขาเป็นสอสอหรือเขาเป็นนักเลง
เต้เดี๋ยวก็จะชกมวยเต้เต้มีกิจกรรมเยอะเนอะ เยอะ
เยอะเดี๋ยวช่วงนี้ค่อนข้างมีพื้นที่
วันนี้คนแซวด้วยว่าเคยเป็นหัวหน้าพักหัวหน้าพ่อกาย
ใช่ใช่เพราะมีรูปออกมาหลายคนเห็นเห็นรูปใช่ป่ะคะที่เป็นรูปแบบ
พี่เต้ในยุคสมัยแบบวัยรุ่นหน่อยแล้วก็ไม่รู้เรามีรูปไหม
เล่นหุ่น เล่นหุ่นแบบโอ้โห
มาเหมือนแบบอยู่ยิมมาเป็นเวลานานแบบนั้นเลย
หรือคำขวัญวันเด็กพี่เต้เต้ก็มีด้วยเหมือนกัน
เขาคิดมาด้วยเหมือนกัน
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องล่าสุดก็มีการพูดถึงหลวงพ่อป้อม

ถอดทิ้งเถอะนะหลวงพ่อบิ๊กป้อมไม่ได้ช่วย
แต่ปรากฏถ้าพูดถึง บิ๊กป้อมปุ๊บวันนี้
หลายคนกำลังโดนจับตามองพวกเราเองเนี่ย

ว่าเราไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ากอทมมากี่ปีแล้วรู้ไหม

ซึ่งก้าวไกรบอกใจเย็นนะเดี๋ยวหลังปีใหม่รู้แน่

แต่ขนาดเดียวกันตอนแรกผู้ว่าหมูป่าออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่เขาแน่นอน

คนก็เลยไปโฟกัสที่มาดามแป้ง
เขาบอกว่าพักพลังประชารัฐน่าจะหนุนมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำ

แล้วก็คือแบบไหนจะตอนที่แบบลงดูเรื่องของทีมชาติอะไรอย่างนี้คนก็ชื่นชอบมาดามแป้งกันเยอะ
หลายคนก็เลยมุ่งเป้ากลับไปหาดรเอ๊หน่อยว่ากังวลไหมดรเอ๊
ตอนแรกคือดูเหมือนจะมีผู้ท้าชิงที่แบบเคี่ยวแค่ไม่กี่คน
คือตอนชื่อผู้ว่าหมูป่ามาก็กังวลไหมดรเอเอาผู้ว่าหมูป่าถอนตัว
คราวนี้มาเป็นมาดามแป้งกังวลไหมเพราะมาดามแป้งเองก็มีฐานเสียงในกรทมมานานอยู่แล้ว
รบอกแบบนี้ค่ะอ๋อผมไม่กังวลเลยครับ
เป็นโชคดีของชาวกรุงเทพซะอีกอันนี้ถอดคำพูดมานะเป็นโชคดีของชาวกรุงเทพซะอีกที่มีผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่าเก่ง
มาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในจังหวัด
ตัวเขาเขาบอกว่าผมขอยึดมั่นในนโยบายของผมนี่แหละ
ผมเชื่อว่านโยบายของผมเนี่ยมันทันสมัยแล้วก็ตรงใจกับคน
ที่จะยกระดับของกรุงเทพมหานครขอใช้คำพูดเขาเลย
กระดับกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองสวัสดิการที่ทันสมัย
เป็นต้นแบบของกลุ่มประเทศในอาเซียน
มีคุณภาพต้องดูแลคน
ยกระดับศูนย์บริการสาธารณสุขชุมชนให้เป็นศูนย์การแพทย์ให้ได้

ก็คือได้แบบว่าหาเสียงกันไปในตัวเลยเนี่ย
ถูกต้องยกทุกระดับเลยนะคะดูเรื่องการศึกษาด้วย

เรื่องปัญหารถติดน้ำท่วมผมไม่ทิ้งนะ
เพราะเรื่องนี้ผมถนัด

ในลาดกระบังน้ำท่วมทุกปี

เขาก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ดรเอ๊ถนัดเรื่องแก้ปัญหาน้ำท่วม

ถ้าติดจริงเขาก็เลยบอกว่า

ฉันโตมากับคำว่าอุโมงยักษ์

แต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนที่มันเหมือนมีขยะไปอุดตันนะคะ

ยักษ์ที่แบบตันนิดนิด ไม่แต่ต้อง
ย้อนกลับไปคุณแม่สรุปมาดามแป้งก็ยังไม่ตกปาก

เจอเขาเมื่อ วันนั้นที่ไปถ่าย
วันที่เราลงรูปไอจีอะวันอะไร
อังคารที่แล้ว อังคารนี้เหลือง อังคารที่แล้ว
อังคารที่ผ่านมานี่เองไม่กี่วันนี้เอง
ว่าไงบ้าง ต้องอังคารที่แล้วอังคารที่ผ่านมาคุณแม่ไม่มีถ่ายรายการ อืม
อังคารที่แล้ว เร็วมากเลยแป๊บเดียว
ถามพี่แป้งพี่แป้งจะลงไหม
บอกว่าเขาอะไม่ได้มีทุก
คนคิดอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่คิดว่า
อะมาทำทีมฟุตบอล เพื่อปู เพื่อ
ทางเข้าสู่การเมืองพี่แป้งบอกก็ลองคิดดู

แค่ไหนแล้วแล้วพี่ไปการเมืองไหม ไม่ ก็อยู่แต่ฟุตบอลอย่างเดียว ไม่ได้ทำเลย
ก็อยู่ฟุตบอลอย่างเดียวจนในที่สุดวันนี้พี่แป้ง
แรกทำอะไรฮะฟุตบอลหญิง ฟุตบอลหญิง ค่ะ
มาท่าเรือถูกต้องไหมปรากฏว่าเขาบอกท่าเรือ
ปราบเซียนเพราะว่าค่อนข้างจะแบบผู้ชายหมด
ผู้ชายที่แบบเอฟซีท่าเรือเนี่ย โหดเยี่ยมโหดเยี่ยมเลยอะ
แต่ผู้หญิงตัวเล็กอย่างนวลพันธ์เอาอยู่
นี่ถ้าเราเห็นภาพที่แบบว่ามาดามแป้มหอบของไป
เพื่อแบบว่าฉลองช่วงของปีใหม่ที่จะถึงเนี่ยค่ะ
ที่แบบมีงานแบบจับฉลากของรางวัลต่างเห็นไหม
เอาอยู่ไหมล่ะพี่ดูสิเห็นไหมเขาก็ดูแลทีมเขาได้อย่างเต็ม
ในที่สุดวันนี้มาดามแป้งต้องเรียกว่าพี่แป้งดีกว่า
เดี๋ยวไปมาดามแป้งมันจะไกลเกิน

เริ่มจากทีมยูยี่สิบก่อนมันทีมเล็ก
ที่วันนั้นพวกดาราไปกินข้าวบ้านนางกันอะ
ที่เป็นแก๊งเขาบอกเป็นแก๊งสุดยอดนางฟ้าในตำนาน

เหมือนมีตำแหน่งเป็นนักเป็นทูตของอะไรประจำประเทศอะไรสักอีกประเทศหนึ่งด้วยมั้งครับ

ตอนที่ประเทศไทยผลิตล็อตแรกอะ

เหมือนเข้าไปช่วยช่วงนั้นเลยแหละ

พี่จะปูทางแบบว่าเอาฟุตบอลเนี่ยมาปูทาง

วันอังคารที่แล้วนะ อ้าวมีแต่เนี่ยมีแต่เนี่ย แต่ มีข่าวออกมา
ปรากฏว่าฉันกลับจากบ้านพี่แป้งปุ๊บแองจี้เตรียมสคริปต์ผู้ว่า
หมูป่า อ๋อ เออ ไม่ลง พูดว่าคืออะคุยกับพี่แป้งวันอังคาร
บ่ายเพราะว่าจะต้องรีบมารายการนี้ห้าโมงเย็น
ถูกต้องไหมคุยกับพี่แป้งเชื่อว่าไม่เกินบ่ายสามบ่ายสี่
ห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นผู้ว่าหมูป่าแถลงข่าวว่าไม่ได้ลงก็ไม่รู้ว่า
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ มีอะไรคุยกันบ้าง อุ้ยก็แปลว่าถ้าคุณ
นี้แปลว่ายังไม่ชัวร์ว่าจะลงไม่ลง เอออะ ก็ อืม แอง จี้อะโทร
ถามพี่แป้งสิ อุ้ยหนูคุณแม่หนูไม่กล้าหนูมีเบอร์ที่ไหนล่ะ
ยกมืออยู่ก็ยกมือพนมขึ้นมาเลย พี่มีไหมล่ะเบอร์
มาดามแป้งมีไหมไม่มี อันนี้น่าอันนี้น่าสน
ถามหมอช้างอะน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าให้หมอช้างเช็คดวงดาวสิ
มาดามแป้งลงไหม หรือให้พี่ป๊อปดีออนเช็คได้ เออเออว่ะ
เออจริงเพราะต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลเหมือนกันนะคะ
ในในแบบในบ้านเราเนอะในวงสังคมด้วยแล้วก็ในแบบหลายหลาย
คะแนนได้สมมุติเราเขาบอกว่าเหมือนเมื่อวานคุณชูวิทย์ก็พูดอยู่คำนึง
อ่านอ่านสัมภาษณ์คุณชุวิตเขาบอกว่าอย่าไปเชื่อโพลเยอะ
คนกรุงเทพอะ คนต่างจังหวัดน่ะ เออจริง ใช่ คุณชูวิทย์เคยลงลง
คุณชุวิตเคยลงสองครั้งเขาบอกว่าคนกรุงเทพโพลใช้ไม่ได้
พรุ่งนี้โกรธปุ๊บหรือมีกระแสปุ๊บเปลี่ยนเลย
อย่างวันนี้คือโผล่ออกมาก็เป็นคุณชัชชาติถูกต้องไหม
แต่ถ้าสมมุติมาดามแป้งมาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโพลจะเป็นยังไง
อาจจะเทไปทางนั้นก็ได้ช่วงนี้ยุคเฟมินีนด้วย

ฮะ สรุปมาดามแป้งยังติดต่อไม่ได้เพราะว่าตอนอยู่ซิงคโปร์

พรุ่งนี้ยี่สิบสามนะลุ้นเลย
ใช่เพราะว่าวันที่ฉันเจอเขาก็บอกว่า

รอลุ้นคิดว่าเดี๋ยวไม่นานคงมีการแถลงแหละ

โอเคมากไม่กังวลอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวลงพื้นที่อย่างเดียว
เอาละเรื่องเมาส์ผ่านไป อันนี้ยังไม่ยังไม่

อุ้ยผมเปียมาแล้วเนี่ย นี่ไงผมเดี๋ยว
ผมน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อย ไม่เครื่องหัวจะเริ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มัน
เรื่องต่อไปวันนี้

คนก็ตามหานอกจากการตามหาแล้วเนี่ยคือเป็นกังวลพร้อมกันไปในตัว
เขาเข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคม
ในขณะนั้นคุณก็จะไปรอที่โรงแรม คืนเดียวเองนะ
คืนเดียวคนนี้เข้าไปรอที่โรงแรมปรากฏว่าหายตัวนี้ออกจากโรงแรมไป
ขณะนั้นผลยังไม่ออกมาว่าคุณติดโควิดหรือไม่ติด
หลังจากการหายตัวออกไปไปทราบผลนะคะว่า
หนักแล้ว ทีนี้จ้าละวันเลยล่ะค่ะเพราะเขาหายออกไปอะ
ก็ต้องไปตามหากันไปก็ตอนแรกแรกเบาะแสมาว่าเขาเนี่ยมีการเรียกแท็กซี่ค่ะ
ไปที่พัทยาชนบุรี หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ทีนี้โรงแรมเขาก็ต้องมีการขอเอกสารการเดินทางของคุณผลตรวจมีไหม
เขาไม่แสดงอะไรสักอย่างหนึ่งโรงแรมก็ปฏิเสธ
ปรากฏว่าเขาก็เที่ยววนเวียนอยู่ในพัทยาเนี่ย
หลังจากวันที่สิบเก้ากลับมาที่กรุงเทพปรากฏเช่ารถ
ไปอีก เช่ารถค่ะไปใต้ลงใต้
แสที่แรกมาบอกเฮ้ยมีคนไปเจอตัวเขาเนี่ยค่ะ
อยู่ที่ชุมพรด้วยมีแวะตรงชุมพร
หลังจากชุมพรเสร็จก็คือไปที่นู่นเลยค่ะสมุยสุราธานี
แล้วเรียกแท็กซี่ไปนะเรียกแท็กซี่ไปที่พัทยา
ไปที่ใต้นี่มีการเช่ารถเป็นอัลผาสีดำ

ปรากฏว่าพอทราบว่าเขาน่าจะไปอยู่ที่นั่น
ที่สสจสมุยก็ลงพื้นที่ตำรวจตำรวจไปเลยค่ะ
ตามหาตัวกันปรากฏว่าเขาก็มีการแบบว่า
ติดต่อไปที่สถานทูตอิสราเอลในประเทศไทย

ก็คือต้องไปจับแล้วเพราะว่าคุณทำผิด
ฐานเป็นบุคคลต่างด้าวเข้าราชอาณาจักร
ไม่ปฏิบัติตามพรบโรคติดต่อด้วย

แล้วก็ไปเช็คสุดท้ายเนี่ย
อย่างที่บอกว่าไปพบคนนี้ที่สมุยสุราธานี
พอไปเจอตัวเสร็จเขาก็ไปรับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
สมุยนั่งรออยู่ที่ร้านอาหารเลย
เจ้าหน้าที่ทั้งโรงพยาบาลเอ่ย ตำรวจเอ่ย

ปรากฏว่าเอ๊ะเท่าที่ฟังข่าวมาคือกลายเป็นว่าผลเป็นลบ
คือเขาว่าตอนที่เขามาสมุยเขาไปตรวจเอง

พอตอนตำรวจมาหาเขาเขาก็ยื่นผลอันนี้
ให้ดูว่านี่ไงเห็นไหมผมขนของผมเป็นลบ

ตำรวจเลยบอกว่าตรวจใหม่
ใช่ ต้องตรวจ อีกเพราะว่าผลเนี่ยจาก ตรวจอีก
จากโรงพยาบาลที่กรุงเทพตรวจว่าเป็นบวก

ดังนั้นต้องตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งอะค่ะว่า

ต้องกี่วันจนถึงวันนี้ถึงยี่สิบสองแล้วอะ

แล้วเจอใครมาบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้ขนหัวลุกกันไปหมดแล้วเนี่ย

พัทยาชนบุรีชุมพร

ตายแล้วมาชุมพรด้วยไปตรงไหนของชุมพรล่ะ

กระจายได้เร็วกว่าแบบ

แต่ผลตรวจโควิดสำหรับคนนี้นะคะ
ท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเนี่ยผลออกมาเป็นสายพันธุ์เดลต้า

คือเช็คต้องอันนี้คือผลแรกที่ทางโรงพยาบาลกรุงเทพ

ตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นเดลต้าไม่ใช่โอมิครอนนะคะ
เพราะจริงถ้าเป็นโอมิครอนเราก็กังวล

เพราะว่าจริงมันก็เจอเยอะแล้วใช่ไหมคะ
รายสำหรับเมืองไทยนะคะตอนนี้
แล้วก็ในขณะที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติม
อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง รายแต่เสียชีวิตเนี่ย
ในสามสิบเอ็ดรายนี้ค่ะมียี่สิบคนที่เสียชีวิตเนี่ย

ก็คือแบบในจำนวนคนที่ไม่ฉีดวัคซีน
ใช่ไงเขาก็ต้องแบบกังวลกันแล้วเอ๊ะไม่ฉีดวัคซีนมันก็มีโอกาสที่จะแบบ
ป่วยแล้วเป็นหนักอาจถึงขั้นมีโอกาสเสียชีวิตได้
หลายคนถามไปจนถึงเข็มสี่แล้วด้วยซ้ำ
ซึ่งวันนี้บุคลากรทางการแพทย์หรือด่านหน้าทั้งหลายจะได้เข็มสี่กันแล้วล่ะ

กลุ่มที่มีโรคเรื้อรังตอนนี้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ
แล้วก็มีการรับวัคซีนเข็มสามมาแล้วสามเดือนขึ้นไป

เริ่มทยอยเข็มเข็มสองเข็มสามอะไรอย่างนี้
แต่เข็มสามก็เริ่มมีบ้างแล้วค่ะที่ต่างจังหวัด
แต่อย่างนี้กำลังงงว่าสมมุติบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
เข็มสามสมมุติว่าทุกคนฉีดไฟเซอร์ถูกไหมคะ

ก็ไฟเซอร์โมเดอร์น่าไม่น่าจะเป็นอย่างอื่น

นั่นคือวัคซีนหลักที่ประเทศไทยเรามี

เพราะบุคลากรทางการแพทย์จำได้มีสองกลุ่ม
คือกลุ่มที่ได้ไปบูธแอสต้าก่อนเข็มสามถูกไหมคะ

แล้วคนที่เป็น แต่ละคุณแม่ น่าจะต้องเป็น
ซึ่งคุณอนุทินเขาบอกอยู่แล้วว่าไม่ต้องห่วง
เอาตรงไหมปีหน้าหนูจะกลายร่างกันแล้วเนี่ย

อืมเพราะว่าตอนนี้อย่างที่อังกฤษเองก็คือ

เพราะตอนนี้อังกฤษอังกฤษหนักมากนะคะ

ได้ไหมที่บอกไปนั่งกินวายประชุมริมทะเล
โดนเหมือนกันเด๊ะคือประชาชนเอารูปออกมาวางคู่กันเลย
ขณะที่บ้านประชาชนเขายืนส่งสามีเขาไปรักษา
แล้วแบบไปเยี่ยมก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เพราะติดโควิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ กลด่ากันทั้งประเทศ ล็อก ดาวน์นี่ รู้สึก ว่าวันนี้มั้งที่เขาต้องประชุมกันหนักๆเลย ว่าตกลงจะ ที่ว่าจะล็อกดาวน์เนาะออกมาประท้วงกันเต็ม แน่น มากไหมใช่
ยกระดับมาตรการป้องกันโควิดที่อังกฤษ ยังไง ค่ะ อยู่อังกฤษเหรอ เอมมี่มรกตพิธีกรฉันอะ พี่มี่ พ่อแม่ไม่เขาบ้านนางอยู่อังกฤษหมดนะ ครอบครัวนางอยู่ที่อังกฤษมา หมดตัวนางอยู่นี่ ปรากฏว่าหลานนะบ้านนางก็อยู่สี่คน อืมพี่มี่อยู่นู่นเหรอคะอ๋อนึกว่าเขาไ ป
ไปเรียนหนังสือเพราะเขาให้กลับไปเรียนหนังสือได้ปกติใช่ไหมหลานเอาโควิดติดมาติดทั้งบ้านเลย ว้ายแล้วแต่ว่าทุกคนฉีดวัคซีนแล้ว ทุกคนฉีดวัคซีนครบหมดแล้ว แต่แม่ แต่ก็ยังติด
แม่เอมมี่มอร์ปรากฏแม่นางก็มีหลายโรค ฉันก็แบบไม่รู้ไง หล่อนหายไปไหนมา
ทำไมหล่อนลารายการหลายๆวันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ แม่ฉันครอบครัว
โอ้โหรู้สึกผิดเลยอะเรื่องครอบครัวฉันติดโควิดอะไรอย่างเงี้ย ที่อังกฤษ
อังกฤษหนักจริงจริงตอนนี้ก็คือคน แล้วติดทั้งบ้านนะหนู
แล้วก็แต่คนที่อังกฤษสมมุติเด็ดเด็กเขาบอก
ตอนนี้อังกฤษเองก็ต้องเร่งแบบยกระดับมาตรการด้วย

ยุโรปอะค่ะเพราะว่าโอมิครอนเยอะมากทางฝั่งนู้น
อิสราเอลเองเขาก็นี่แบบปิดไม่ให้คนจากประเทศต่างๆเป็นสิบประเทศไม่ให้เข้าประเทศตัวเองละ ใช่
คือเขาควบคุมหมดเลยตอนนี้คือแบบอิสราเอลเองส่วนใหญ่เขาก็จะชอบบอกว่าเขาเป็นประเทศแรกเนาะ
อย่างวัคซีนทีแรกเลยที่มีการเริ่มฉีดก็อิสราเอลเริ่มก่อน
ใช่แล้วเขาเป็นเคสที่แบบเจอเคสศูนย์ประเทศแรกของโลกเหมือนกัน
แต่ตอนนี้เขาทำอะไรเร็ว ตอนนี้ก็กลับมาอีกเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นวินาทีนี้กำเงินสดไว้เยอะเนอะ

เพราะว่าถ้าสมมุติเราดูจากทั่วโลกนะ

แต่บ้านเรามันเวฟมันชอบมาทีหลังเขานะพี่มดดำ ซึ่งวัน
อะหมอยงหมอยงออกมาพูดไง

แต่ทั้งหมดวันนี้ไอ้ร้อยคนที่เราสบายใจคือ
ก็จะมีในเคสของที่เป็นภรรยานักบินใช่ไหมคะ
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่เป็นแบบว่าลูกเขย
อันนี้คือสามีภรรยาคู่นึงกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็พากลับไปที่อุดรแล้วก็ไปติดลูกเขยคนนี้
นั่นเป็นอีกคนนึงที่เป็นเคสที่เหมือนเจอในประเทศไทย
แต่ถ้าไปมองที่ซิงคโปร์เองก่อนหน้านี้ที่เราเริ่มแรกของโอมิครอนมาเนี่ยมีสาม
วันนี้ไปขยับอย่างรวดเร็วเหมือนกันเป็นร้อยเหมือนกัน

มันติด เราก็เปิดรับท่องเที่ยวแล้วไง

ใช่ค่ะ ดูแลตัวเองกันให้ดี เนี่ยมองออกไปวันนี้ตื่นเต้นนะ
กรุงเทพหมอกลงหรือเปล่าแม่ โอ้โ ห ฝุ่นอยู่ แล้วหนู
ฝุ่นเหรอแม่เขาประกาศอยู่แล้วว่าที่ พี เอ็ม สองจุดห้าสูงมาก สูงมาก
ดูตรงกระจกอุ๊ยแฮปปี้หมอกหรือเปล่า
แค่ประมาณสักแบบประมาณสองสามช่วงตึกอะหลังจากนั้นคือแบบเป็นปื้นสีขาวเทา
ปอดเป็นยังไงรู้เลยเนอะลองแบบจริงนะ เมื่อเช้าเนี้ยค่ะมีเขตที่เป็นสีม่วงอะอยู่หลายที่เหมือนกันขนาด
ทวีวัฒนาเองนี่คือปิ่มจะไปสองร้อยกว่าเลยนะคะมีบางที่อะ
ดังนั้นคือมันค่อนข้างรุนแรงปกติร้อยหนึ่งก็เต็มที่แล้วอะ
ข่าวต่อไปที่จะอ่าน อวสานอาหารเย็นไหม คือรู้แต่รู้ว่าทุกข่าวทุกทุกคนนำเสนอหมด แต่ก็สงสาร
มันเป็นชาบูมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเลือกกินตอนเย็นเนาะ
ก็เขียนดีอะคือต้องแบบดูดี

วันนี้คุณไปกินได้คืออันนี้ก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน

เขาไปกินชาบูร้านดัง พร้อมระบุข้อความว่าคืออะไรอะใครรู้บ้าง

สิ่งที่มันคือขาเห็ดหรือไส้เดือนฮะ

ข้างลำตัวมันจะเป็นปล้องมีขีดเส้นเหมือนไส้เดือน
แต่ทางพนักงานแจ้งว่าอ๋อเป็นขาเห็ดที่แก่แล้วค่ะ
เห็ดมีขาใช่ไหมคะอันนี้คำถามที่หนึ่งเห็ดมันมีขาใช่ไหม
เป็นป้องป้องอะ เป็นป้องป้องอะโดยปกติแล้วนางบอกนางมากินชาบูที่นี่บ่อย
แต่บอกตรงว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
พี่ช่วยดูหน่อยนะคะว่ามันคืออะไร
ขอบคุณค่ะแฮชแท็กขนลุกไม่กล้ากินต่อนะครับ
หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ย
ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากว่าสิ่งปกตินั้น
คือขาเห็ดหรือไส้เดือนกันแน่วะ อืม ขาขาเห็ดที่แก่แล้ว
เดี๋ยวนะขอกูเกิลคำว่าขาเห็ดหน่อยอันนี้คือมินไม่เคยรู้ว่าเห็ดมี
มันมีไม่ไม่เขาเรียกว่าปลายไงปลายปลายเห็ดทั้งก้านมันไง
แต่มันหน้าตาแบบนี้เหรอคะ มันก็คือตีนเห็ดแหละใช่ไหม
ก็คือ ให้คิดในแง่ดี ขาย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เรามีรูปรูปรูปเทียบให้ดูใช่ไหม

อันนี้ชัดเนี่ยที่วงกลมเนี่ย
มันก็ดูไม่ค่อยเห็นเนอะเอออาจจะเป็นถ้ามองโลกในแง่ดีก็อาจจะเป็นขาเห็ดหรือเปล่า

หรือมันเป็นออร์แกนิกคุณแม่เขาพรวนดิน
แต่บอกก่อนว่าการที่เราเจอแบบเจอหนอนเจอไส้เดือนในอาหารอะ

จริง อันเมื่อกี้สีขาวนะอันนี้สีดำนะคะ
ถ้าสมมุติมันฉีดยาฆ่าแมลงเราจะไม่เจอ

อยู่แล้ว เพราะว่าออร์แกนิกจริงๆฉันเห็นเพื่อนที่เขาเพราะเขาปลูกอันนี้แล้วเขาก็ชุบมาอย่างนี้แล้วก็

จริงจริงอะเพื่อน เขาใส่อย่างเงี้ยเขาเขาเลี้ยงพี่อะไรเบิร์ตกับฮาร์ดอะ มีหนอนมีรู โอ้
เขาเลี้ยงไส้เดือนนะ ฉันถามพี่เลี้ยง ทำไม มดไม่ ทบไม่ใช่ เมื่อก่อนเราจะเลี้ยงปรากฏ ว่าทุกวันนี้ไส้เดือน ค่ะ เลี้ยง ไปตก ปลาอะไรอย่างงี้ไหมก็มันช่วยในการพรวน ดิน ทำให้ นี่ไงใส่ ต้นไม้ ปลูกผัก

บาทเพื่อที่จะไปใส่ปุ๋ย
เพราะวันนี้ทุกคนจะกำลังจะกลับมาที่ออร์แกนิค
ปลูกต้นไม้หรือปลูกผักออร์แกนิกอะถ้าเป็นแปลงอะเขาจะใส่ไส้เดือนกันที่กี่ร้อยตัว
โอ้จริงค่ะแต่อีกหนึ่งความโชคดีจากข่าวนี้คืออะไรรู้ไหมคะ
ดีที่เห็นมันมาทั้งตัว ไม่ได้เห็นมัน มาแบบครึ่ง ตัวหรืออะไร แบบนั้น เฮ้ย เป็นตอนตอนไอ้ ยะ เป็นติ่นเป็นตอน
คือแปลว่าแบบหนึ่งเราได้กินของออร์แกนิคและสองมันยังไม่เข้าไปอยู่ใน
แกนิคก็ดีอยู่ค่ะแต่มันต้องล้างหรือเปล่า

ออร์แกนิคก็ดีค่ะแต่ก็ต้องล้างหรือเปล่า
ก็ไม่อยากจะพูดอะไรไงเพราะว่า
ก็สงสารผู้ประกอบการไม่อยากไปซ้ำเติมอะไร
ดีนะกินข้าวอิ่มก่อน แต่ก็
เขาก็คงไม่ได้ตั้งใจล่ะ ว่าต้องต้องดู
ละเอียดละเอียดแหละ อืม อืม เพราะว่าคนทานอาจจะโต๊ะกระจายถึงข
กลับไปร้องถามว่ามันตัวอะไร นี่มันอะไรอย่างนี้ นี่คืออะไร
นะคะ ใช่ เพราะว่าอาหารมันก็คือความสะอาดอะเนาะ
สู้เขานะคะ สู้ต่อไป ไม่รู้ว่าวัน พี่ศรีมาอีกแล้วค่ะวันนี้
นี้จะเป็นการร้องของพี่ศรีที่แม่ซูมใหญ่
หนักกว่าเดิมอีกจ้า พักก่อนน้องยังมีชีวิตอยู่ไหม อุ้ยอันนี้
เหมือนน้องเดินอยู่เลย อันนี้ไม่ใช่พี่ศรีนะคะบอกก่อน ไปพี่ศรีดีกว่า
อันนี้มันข่าวที่แล้วอยู่นี่ไม่ใช่พี่ศรีนะ เดี๋ยวเข้าใจผิด เล่าข่าว เริ่มข่าว

ก่อนเห็นคนส่งมาตอนสองไม่คิดจะเปลี่ยนผมทรงอื่น
เปลี่ยนผมส่วนอื่นแล้วทำรายการไม่ออก จริงเหรอคะพี่
ไม่ชินแล้วใช่ไหมพี่ทำผมทรงนี้มากี่ปีแล้วล่ะ
สิบแล้วช่างทำผมเปลี่ยนสามสี่คนแล้ว
แล้วช่างทำผมก็ไม่ใช่อยู่ดีมาจับหัวคุณแม่ได้นะต้องดู
ดวงนะคะ เช็คดวงนะคะ ดวงใครไม่ดีอู้ไม่ได้ค่ะเช็คดวง
เอาดวงนี้ไปเช็คก่อนนะว่าใครจะมาทำผมได้

กัญชัยส่งมาทำไม บอกว่า

บอกว่าพอดูข่าวคุณนาดาวแล้วเสียงพี่มดดำลอยมาเลยว่า

ผิด เสียงนี้แหละ

พุทธโธแผ่เมตตาเยอะนะ

พี่ศรีพี่ศรี นี่ไงกำลังจะบอกว่าไม่รู้ว่าการร้องครั้งนี้

เพราะว่าเรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากที่วันนี้
พี่ศรีสุวรรณขอรองบิ๊กป้อม
บิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

คือมันสุดยอดมากเป็นคู่แรกของไทย
แล้วก็เป็นมือหนึ่งของโลกนี่ภาพขึ้นแล้ว
สองคนนี้เก่งจริงแต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่า
ตอนประกาศแชมป์ขึ้นรับเหรียญเขาจะต้องมีการชักทงชาติขึ้นใช่ไหมคะว่า
ที่หนึ่งเป็นชาติไหนที่สองชาติไหนที่สามชาติไหน
ปรากฏว่าทงชาติไทยเราไม่ได้ถูกชักขึ้นในการแข่งขันนั้น
มันเป็นเรื่องที่ว่าเขาส่งคำเตือนมานานแล้วประมาณเขาบอกเขาให้เวลาสามเดือนนะ

ตั้งแต่แปดตุลาปีที่ แล้วค่ะหก สาม ใช่ ใช่
เขาบอกให้แก้ไขนะเรื่องของการปรับโทษ
โทษที่ว่าก็คือคนที่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องการโดปหรือว่าสารกระตุ้นเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือโค้ชหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้อง
หนึ่งต้องได้รับบทลงโทษและสองห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการกีฬาอีก
แต่บ้านเราสิ่งที่ไม่ได้แก้ก็คือว่า
คนที่เป็นนักกีฬาหรือว่าที่เป็นคนเกี่ยวข้องเนี่ย
โดนโทษจริงแต่ยังสามารถทำงานในวงการกีฬาได้
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เขาแบนเราให้โอกาสแล้วสามเดือน
เรายังไม่แก้กฎหมายเขาก็เลยแบนไทยจากการแข่งขันภูมิภาค
ระดับประเทศระดับโลกแบนหมดเลย
แม้ว่านักกีฬาจะสามารถลงแข่งได้แต่ไม่อนุญาตให้ทงชาติขึ้นแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องน่าอับอายของประเทศชาติมาก
ทงของสมาคมแบตมินตันประเทศไทย
พี่ศรีบอกพี่ศรีทนไม่ได้

เขามีการแก้แล้ววันนี้บิ๊กตู่เขาออกมาพูดแล้วว่า
เขาจะต้องแก้เรื่องนี้มีการยื่นเรื่องกันไปแล้ว
แล้วก็อาทิตย์หน้าค่ะจะได้รู้ว่าแก้ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ป้อมว่าอย่างนั้นคือพี่ศรีบอกพี่ศรีทนไม่ได้จริง
เห็นแบบนี้มันต้องเรียกร้องรัฐธรรมนูลไทยตามชื่อองค์กรแล้วแหละ

พลเอกประวิทย์เนี่ยหลายคนอาจจะงงไปยื่นเขาทำไม
เขาเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย

ยื่นนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอันนี้โดยตรง การท่องเที่ยว กีฬา
แล้วก็ยื่นนายก้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยกกท.

เขาอยากจะให้แยกออกมาไม่ขึ้นกับหน่วยงานไหนเลย
เพื่อที่มันจะไม่ได้มีเรื่องอิทธิพลเรื่องการเมืองกดดงกดดันอะไรแบบนี้
ถามบิ๊กป้อมเพราะบิ๊กป้อมมันมีการคุยโทรศัพท์นะคะ
วีดีโอคอลคุยกับนักแบด ใช่วันนั้นที่ได้รางวัลปั๊บโอ้โหมีการวิดีโอคอลไปแสดงความ ยินดี วิดีโอ คอล ในรถ ตู้
แล้วแบบเปิดเพลงสบายใจเออดีใจยินดีด้วย
ซึ่งเขาก็ถามว่าอ้าวลุงแล้วลุงแก้กฎหมายเขาไหม
นี่นี่ดีใจมากเลย

เก่งมากนะครับ ขอบคุณทั้งคนไทยทั้งคน
ทุกคนต้องขอบคุณหนูทั้งสองคนนะครับ
นะครับที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ
และทำให้คนไทยมีความสุขนะ

เพลงจีนเลยนะใช่ไหม ภาษาจีนเนาะ นั่นเหมือนจะใช่เหมือนจะเป็นเพลงจีน

ไม่ใช่อะเหมือนแบบเพลงพวกเศร้าลินอะไรอย่างนี้
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ เกาหลี
รุ่นทางนั้นแต่ว่าเพลงอะไรเมื่อกี้แบบพยายามฟัง คนนี้เขาฟังใหม่

คนก็เลยทวงถามว่าแล้วลุงรู้ไหมว่าทงชาติไทย

ฟังอีกทีสิ ฟังเพลง หนูทั้งสองคนเล่น

และทำให้คนไทย

ก็ต้องไปดูว่าโทษที่เราโดนแบนอยู่เนี่ย
เขาจะลดโทษให้เราหรือเปล่าหรือเขาจะช่วยลดแบบผ่อนปลนอะไรให้เราได้หรือเปล่าเนี่ยมันกลายเป็นว่า

ไปแก้ไปขอร้องให้เขาช่วยหน่อยนะ

ตอนแรกจริงเราเกือบโดนแบนจากโอลิมปิกที่ผ่าน
แต่ว่าเราไปเจรจาเจรจาเจรจาจนแบบเอาตัวรอดมาได้

เป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากทีเดียวค่ะเป็นตลาดแห่งหนึ่งหน้าตลาดเลยนะคะในซอยอ่อนนุชพัฒนาการเผยให้เห็นมีสองแก๊งวัยรุ่นเนี่ยค่ะ เลือดร้อนเลยทีเดียวมาปะทะกันออกมาตีจอดจักรยานเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดกันหมดเลยแล้วก็ลงมาแบบตีกันมีอาวุธครบมือเลยซึ่งในคลิปเนี่ยจะเห็นนะคะว่าคนที่สัญจรไปมาเองอะ
หยุดเพราะเขาจะต้องหลบอะค่ะกลัวที่จะโดนลูกหลงอะรวมไปถึงแม่ค้าในบริเวณนั้นระทึกค่ะเรียกว่าระทึกไปตามๆกัน แม้ว่าจะตะโกนบอกว่าตำรวจมาไม่เป็นผลอะไรยังคงตีกันอยู่แบบนี้ โอ้ย เดี๋ยวนี้ไม่กลัวตำรวจกันแล้วเหรอ อืมกลางสี่แยกเลยใช่ไหมล่ะอืม หน้าตลาดกลางถนนในซอย เลยอะพี่คิดดู สิ ใคร จะฝ่าเข้าไปได้อะคะ เนี่ยคนเขาก็แตกตึกเขาก็ตกใจเนี่ยมอเตอร์ไซค์
แม่คนอื่นต้องเดือดร้อนอ่อนนุษย์พัฒนานะฮะ

พาร์ทสองก็มีพาร์ทสามก็มีเนี่ย

แต่หุ่นเนอะหุ่นหุ่นตอนสมัยเขาก็อยู่ปีสองมั้ง

หุ่นที่วันนี้ที่เขา นี่มีคุณผู้ชมส่ง
ส่งรูปมาในในทวิตเตอร์เหมือนกันรูปพี่เต้ตอนแบบ
เล่นกล้ามแบบฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วหุ่นดีไหม

บอกอย่างนี้ค่ะช่วงนี้ขโมยขโจรเยอะมากทีเดียว

ดีนี่ออร์แกนิคเบบี้โลชั่นและเบบี้ออย
หอมนุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ

บรรดาร้านขายอาหารต่างนานา
สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการทำอาหาร

แล้วเพิ่งด่าช่างว่าทำไมไม่ทำฝาคอบ

หมายถึงว่า มันมี ประกัน มิเตอร์ อะไรมันมีประกัน มิเตอร์ไหม ตั้งแต่แรกเนาะ สรุปสองรอบแล้วนี่อีกรอบหนึ่งพี่รีบไปล็อกนะ อืม
แล้วก็สงสัยต้องไปดูถังแก๊สที่บ้านด้วย นี่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคุณผู้ชมส่งมาบอกด้วยกันนะ ใช่ไหมถามทวิตเตอร์เราต้องเสียเงิน
เรื่องนี้ค่ะแม่ค้าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอันนี้เขาไม่ได้ขโมยมิเตอร์น้ำนะยังโอเค
กลายเป็นว่าแม่ค้าเขาหมดหนทางทำมาหากินนะคะหลังจากที่ถูกขโมยถังแก๊สไปต้องปิดร้านนะคะหยุดขายก๋วยเตี๋ยวไป
ทีนี้ชาวบ้านเองที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะคุณวันเพ็ญอุทัยอายุสี่สิบแปดเนี่ยค่ะ
ที่บอกว่าเป็นแม่ค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เขาลำบากอะเขาต้องหยุดขายก๋วยเตี๋ยว
ชาวบ้านในพื้นที่ต้องช่วยกันเอาเงินมาแล้วซื้อถังแก๊สให้ใหม่อะ
เขาต้องช่วยอย่างนั้นเลยค่ะคือคุณวันเพ็ญเขาเปิดเผยบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมช่วงเช้าเนี่ย
ตัวเขามาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเอากลายเป็นว่าไม่พบถังแก๊สค่ะ
ใบนะคะ ขนาดสิบห้ากิโล ก็ตั้งเอาไว้อยู่ภายในร้านไม่มีแล้ว
ก็เลยเข้าไปแจ้งความที่สพห้วยโค้ดเอาไว้เป็นหลักฐานโดยตัวเขาเองหยุดขายก๋วยเตี๋ยวไป
เนื่องจากว่าไม่มีเงินก้อนที่จะมาลงทุนซื้อถังแก๊สใหม่
ชาวบ้านที่ทราบข่าวเองเนี่ยเขาก็รวบรวมเงินแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาซื้อถังแก๊สให้ใหม่นะคะ
ซึ่งตัวแม่ค้าเองเขาบอกเขาจุดทูบเลยไหว้สารเจ้าปู่มังกรทอง
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านค่ะเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ
อนขอให้คนร้ายเนี่ยนะคะช่วยหน่อยเถอะเอาถังแก๊สทั้งสองอันนี้มาคืน
เพราะเขาบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเงินทองมันก็หายากนะ
แล้วดันมาเจอโจรลักขโมยของแบบนี้อีกเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการติดตามกล้องวงจรปิดค่ะ

ทุกวันคนคนไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันแล้ว

แล้วเขาบอกว่าอดีตเจ้าอาวาสแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยค่อนข้างจะห่วงมากด้วย
คือ ถึงขั้นบุกขโมยอ่างน้ำมนต์ฮะ
อ่างน้ำมนต์เนี่ยอายุเป็นร้อยร้อยปี
วัดดังไม่พ้นสามวันปุ๊บโจรเนี่ยเอามาคืนแทบไม่ทันเลยคุณ
นี่ไม่ต้องดูนี่โจรเอามาคืนเลย
เขาสามารถบันทึกภาพคนร้ายขนาดขับรถพลิกอัพฮะ

จากนั้นคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนเนี่ย
ก็ได้ลงมาจากรถพร้อมยกมือไหว้หลวงพ่อโต

ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนจะเดินไปที่อ่างน้ำมนต์ขนาดใหญ่
แล้วก็ใช้ขันตักน้ำมนต์เนี่ยที่มีเกือบเต็มอ่าง

แล้วก็ยกขึ้นท้ายกระบะอย่างง่ายดายเลยฮะ

เมื่อช่วงค่ำวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดปุ๊บไม่ต้องแจ้งตำรวจไม่ ต้องอะไรเลย นี่นี่นี่นี่

คนร้ายที่นำอ่างน้ำมนต์กลับมาคืนแล้วค่ะ
โดยเอามาวางไว้นะฮะทางเข้าวัดนั่นแหละ
ซึ่งช่วงเวลาตีห้าพระสงฆ์ก็กำลังออกบินทบาทกันอยู่ถูกต้องไหม
จึงขอแรงญาติโยม

ให้คนมาช่วยยกเข้าวัดหน่อย
ยกคนเดียวไปมันเป็นเหมือนแบบอ่างแบบโอ่งดินเผาอะไรอย่างนั้นป่ะ

ซึ่งปรากฏว่าก็ตั้งเอามาตั้งไว้ที่เดิม

ซึ่งเขาก็เลยไปถามพระครูสมุทรปัญญาโสพลเนี่ยท่านก็เปิดเผยอย่างนี้ว่าอ่างน้ำมนต์ใบเนี้ยอายุเนี่ยเชื่อเลยว่ามากกว่าร้อยปี
ผ่านพิธีพุทธาพิเศษมาแล้วหลายพิธีนะครับอดีตเจ้าอาวาสทุกรูปจะหวงใบนี้มาก
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะเก็บไว้ในกุฏิมาตลอดต่อมาเมื่อหลายปีก่อนอัตมายกลงมาประกอบพิธีพุทธาภิเษกในโบสถ์
แล้วก็ใส่น้ำมนต์ให้ญาติโยมเนี่ยมาตักไปใช้นะฮะแล้วก็ไม่ได้ยกขึ้นไปเก็บบนกุฏิ
กระทั่งมีคนร้ายมาขโมยโอ่งดังกล่าวไปซึ่งอัตมาก็ไม่สบายใจหรอก
ปรากฏว่าอัตมาก็เลยไปตั้งจิตอธิษฐานต่อหลวงพ่อโตเนี่ยแหละ ขอให้คนร้ายเนี่ยนำอ่างน้ำมนต์เนี่ยกลับมาคืนหน่อย

วันเอากลับมาคืนเลย อ่างนี้เป็นร้อยร้อยปีแล้ว

ไม่สิแล้วแต่แต่ว่าตอนยกมือไห้เกรงกลัวต่อบาปแล้ว

ใช่แต่ตอนนั้นคือจิตใจฝ่ายอธรรม

ที่เขาตักแล้วหลุดเฟรมไปก่อนทีแรกเลยค่ะ
แล้วกลับมาถึงจะเอาน้ำเทออก
หรือเอาไปทำพิธีอะไรหรือเปล่าคุณแม่เอามาคืนอย่างนี้ ไม่รู้

แบบที่ยกมือไห้คืออาจจะเป็นแบบขอยืมก่อนนะครับหลวงพ่อ

แต่จะขอเอาไปใช้วิชาศัยศาสตร์อะไรสักอย่างหรือเปล่า

อันนี้มีคุณผู้ชมส่งมาบอกนะคะเรื่องมิเตอร์น้ำบอกว่าไม่เสียตังค์
คือมิ้นเข้าไปดูเห็นเขาบอกว่าถ้ามิเตอร์น้ำถูกขโมยใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นมิเตอร์ถาวรเนี่ยแบบถาวรที่สำนักงานเขามาติดให้
สำนักงานประปาสาขาจะเอามิเตอร์ตัวใหม่มาให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
แต่ถ้าเป็นสถานที่ติดตั้งมิเตอร์น้ำชั่วคราว

โอเคอันนี้ถาวรเนอะ
แต่ถ้าค่าน้ำพี่สองพันพี่ต้องเช็คแล้วแหละว่า

ไม่คือเขาต้องการไปหาข้างล่างไง
ล่าสุดอะ วัดอะไรวัดที่แบบผมมาเล่าให้พี่ฟังอะ วาย

เขาบอกว่าคนอะก็เอาเชือกคนผูกคอตายอะ

แต่บางอันญาติพี่น้องก็จะเก็บไว้
บอกว่าเชื่อคนผูกคอตายจะแบบใบ้หวยแม่นอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าใบ้ไปใบ้มาเขาก็เอาไปทิ้งไว้ที่วัด

โจรไปขโมยเชือกคนผูกคอตาย

ก็แปลกหรือตอนนี้อะไรแปลก
ศพหายศพตามสุสานหาย

แต่เขาก็มีคนทำแบบนี้เนอะ
คือแบบเราก็อยากให้เห็นใจครอบครัวของศพเนาะว่าแบบถ้าเป็น

โกรธมีราคา โกรธไป ตัวโกรธมีราคา

พอเข้าใจเพราะมันเป็นชิ้นเป็นอันอะมันคือเอาไปขายแหละ
เพราะบางคนเป็นโกรธเงินโกรธทองอะไรแบบนี้ก็มีราคา
เนาะ เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ ใช่ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์

โรเซ ค่ะ อะกลับมาเมื่อวานดูคลิปที่แบบว่าตามเพจต่างๆเขาแชร์เนี่ย เฮ้ย ค่ะ
ทุกคนมองตามเชื่อว่าทุกคนจะต้องดูมากกว่าหนึ่งครั้ง

เดชน์อะ ต้องยอมเขาเลย แต่ละอันนะ

ลงไว้ที่เกาะช้างนี่อะ ให้กระโดดไปเถอะแค่ณเดชน์ยืนอยู่แค่
ณเดชน์ไง อืม ไม่รู้ว่าใช่น้องเขาหรือเปล่าเขาจะมีน้องคนหนึ่ง
น้องที่ไปทำเพลงด้วยกันเหรอแม่เนี่ยใช่ไหมไม่เขามีน้องคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนณเดชน์เห็นไหม
ใช่น้องเขาแหละ ใช่ค่ะ ใช่ไหม อันนี้แค่คนเดียวนี่ใช่ป่ะ
เพราะเขาจะไปไหนมาไหนเขาจะไปกับน้องเขา เหมือน เหมือนแต่น้องเออน้องก็หุ่นดีแต่แต่พี่ณเดชน์เขาถอดเสื้
เหมือนกันแต่รู้สึกจะสูงกว่าณเดชน์นิดหน่อยแต่ถามแม่แม่ไม่เอาน้องมาปั้นเหรอ
เขาไม่เอาเลย คือคนเล็กอะไม่เอาเลยคือแบบว่าอ๋อคนนี้เขาไม่ได้อยากเข้าวงการ
แม่พยายามแล้วขนาดไอจีถามแม่ไม่เปิดไอจีน้องเขาปิดของเขาเอง
ณเดชน์แน่นมากแม่ไม่ได้ไม่ได้สนใจ ก็คือเธอไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยเธอดูแต่คนที่ใส่กางเกงสีแดง
ฉันเชื่อว่าคนจะต้องดูมากกว่าหนึ่งครั้งเนี่ยนะฮะที่ตอนนี้ ครองใจสาว
ทุกเพศทุกวัยจริงจริงเลยเนอะจะมีแฟนคลับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเห็นเขาที่ไหนเนี่ยก็สามารถแย่งซีนจำณเดชน์ขึ้น บี ที เอส แล้วถืออะไร
นะถือถุงก๊อบแก๊ปอะ ใส่ ใส่รองเท้าแตะใส่ชุดนอน อ่าถึง ถุงเออใช่ใช่ถุงพลาสติก
คือ คือ ถึงอะบางทีแบบว่ายังไงคือรู้สึกว่า น่ารัก เขาถึง
ไม่เข้าถึงไหมว่าคุณแม่เข้าถึงทุกคน

คือถ้าเจอพี่มดยังไงก็ต้องวิ่งเข้าหาพี่มดอยู่แล้ว

แต่พอเด็กเรียกว่าแม่ก็แบบพักก่อนไง
ใครบอกไม่อยากเป็นแม่แล้วปีหน้าอยากเป็นเมียว่ะ

แม่คิดได้ยังไงอะ

แม่แม่หยุดเรียกแม่เรียกเมีย

ไปมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะคะ

ที่ล่าสุดต้องเรียกว่าหอบกำลังใจ
ใหญ่โตมากทีเดียวทั้งเงินทั้งแบรนด์เนมต่างมูลค่ารวมกว่าเจ็ดหลักค่ะ
มอบให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยจับฉลากกันนะคะ
ก่อนที่จะมีการดวนกับเวียดนามในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน

ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟันเลยนะจ๊ะอันนี้สนุกมาก
โดยผู้ได้รับรางวัลใหญ่ค่ะเป็นแฮเมสคอนสตองนะพี่มด

คือคุณวีรเทพป้อมพันธ์ได้ไปนะคะ
แล้วก็ผู้ที่ได้รับนาฬิกาโลเล็กซ์นะคะ
คือเจนพบโพคี
ไม่ไม่แล้วผู้หญิงเอาคอนสต็อกไปทำไมอะ

ให้เมียเขาไงคุณแม่ให้แฟนเขาไง
นุษย์ก็ได้นะวรนุษย์ก็ได้ใบหนึ่งนะ

มีทั้งโทรศัพท์ไอโฟนสิบสามก็มี
คือหลายต่อหลายอย่างมีปลาด้ามีอะไรอูเต็มเลย
ถ้าเกิดได้แชมป์ถ้าได้แชมป์มาคงได้เยอะกว่านี้ไหม

อะไรพี่แป้งดูนักบอลพี่แต่ละคนสิหล่อไหม

คือจริงต้องบอกว่ามาดามแป้งเขามีการประกาศไปก่อนหน้านี้
และเรื่องของเงินอัดฉีดนะคะยี่สิบล้านบาท
หากทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซูซูกิครับ
อีกราวสิบล้านบาทนะคะถ้ารวมอัดฉีดเฉพาะรอบรองกับเวียดนามอีกสิบล้านบาทเนี่ยจากพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็ทำให้
ไทยเนี่ยจะมีเงินอัดฉีดอย่างน้อยเนี่ยสี่สิบล้านบาท ดังนั้นเราต้องแบบเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามรอบรองชนะเลิศนะคะ
พบกับทีมชาติเวียดนาม ยี่สิบสาม ธันวาคม

แล้วก็นัดที่สองค่ะวันที่ยี่สิบหกธันวาคม

เวลาทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย
ก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพศึกช้างไทยกันค่ะ
ฉีดแน่นขนาดนี้เห็นของบนโต๊ะแล้วไม่รู้กี่ล้านเลยนะคะนั่นน่ะ

จริงเหรอคะ เออน่ะ
ไทยรัฐเรามีรายการไปสัมภาษณ์มาดามแป้งบ้างไหม

นางไม่ค่อยมูไงนางแค่แบบว่านางดูตามสี
อุ้ยอุ้ยมีเสียงมา
ไม่เห็นแล้วแม่เวลาเขาลงแข่งที่ท่าเรือเขาปักทูบทุกครั้งเลยนะ
อ๋อเหรอ โอ้มาดามแป้งนี่ของแน่นมากคุณแม่
คือถ้าเกิดน้อยกว่าคุณแม่มดก็คือคุณมาดามแป้งนี่แหละ

คือเคยไปดูที่ท่าเรือปักปุ๊บฟ้าสว่างบุ้มเลยแม่
เดี๋ยวอันนั้นเขาตั้งใจหรือเปล่าเรื่องไฟดับ
ไม่ใช่เขาขอเขาอวยเทพเพิ่มแบบปักปั๊บ
ควันขึ้น อยากให้ฝนตกอะไรอย่างนี้ได้หมด

แล้วใครแล้วใครจะรับช่วงต่อ
ใช่ไหมเขาลงเขาดูที่

มีหนุ่มอีกคนนึงอยากจะมาสู้กับ
ณเดชน์เมื่อกี้นี้หน่อยค่ะเป็นหนุ่มแจ็คสัน หล่อเลิศเลอ
แจ็คสันหวังนี่ต้องบอกว่าเป็นแบบครองหัวใจแฟนคลับชาวไทยไว้เยอะเหมือนกัน
หรือว่าแจ็คสันก็เซเว่นเอาแค่เบ้าหน้าก็ฟ้าประธานมาระดับหนึ่งแล้ว
เขาบอกว่า ตายแล้วผู้ชายเลยว่าหล่อขนาดเนี้ย
จริงหุ่นดีด้วย เต้นก็เก่ง ร้องก็ดี ใช่ ทุกอย่าง เขาที่แบบว่า สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าปังไม่หยุดจริงจริงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ร่วมกับคนดังอีกหลายคนหลายคนเลยอยากรู้ว่าอุ้ยปังขนาดนี้
ถ้าอยากจะสมมติว่าได้แจ็คสันหวังมาร่วมเป็นแบบ
ล้านหน่วยเป็นหยวนนะคะถ้าเป็นหน่วยไทย
ไหร่หกหรือห้า ห้าสิบเจ็ดล้านบาทค่ะค่าตัว ปังไหมล่ะ
ปังปึ้งไปเลยจ้าแต่แบบต้องยอมเขาอะ ต้องให้จริงๆคือเป็นผู้ชายที่แบบ ต้องให้นะ
เก่งด้วยมีเสน่ห์ด้วยหุ่นดีด้วยหน้าดีด้วยเอาไปหมดเลย
แล้วแฟนคลับทั่วโลก ทั่วโลกจริงเขาบอกว่าแฟนคลับชาวไทยนี่เยอะมากเหมือนกันนะคะ
เยอะไม่แพ้ที่แบบที่จีนที่เกาหลีเลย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
เบรกเดี๋ยวกลับมา แซ่บอยู่นะปัจจุบันนะ หลังต้องทักอย่างนี้จะเบรกเอง แองจี้แองจี้ พระเอกดังอะไรไม่ได้อยู่ที่ฉันนะ อะไรคุณแม่ คุณแม่
นี่ คู่นี้ ไหนล่ะ เนาะ หลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละ เราเชื่อว่าคุณเห็นกันแล้วล่ะ
หลังจากทั้งคู่เนี่ยออกมายืนยันว่าเอาละเขาก็คบหาดูใจกันนั่นแหละล่าสุด อินสตาแกรมของโพลิพัสจัดให้เนี่ยแหละโพสต์คลิปวิดีโอพระเอกนะ
กคู่หนึ่งของวงการบันเทิงเนี่ยซึ่งหลายคนคาดว่าเป็นอเล็กกับโบ

ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายเพราะตอนนี้อากาศดีอะเนาะ ค่ะ

แถมคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยแอร์พันธิลาเข้ามาคอมเมนต์แซวอีกด้วย

ทุกคนไม่ได้ยายแอร์เธอหาเพชรหล่อนให้เจอก่อน

อากาศดีมากนะดีแบบดีเลยอะใช่ไหมคะ
คือคนไปจับไงตกลงคือไปด้วยกันหรือเปล่าทำไมไม่ลงรูปคู่กันสักทีอะไรอย่างนี้

นางเป็นคนติดแฟนถ้านางมีแฟนนางเป็นคนติดแฟน
ใช่เขาเป็นคนเต็มที่กับความรักทุกครั้ง
เขาก็เลยไม่ค่อยเสียใจกับรักใด

คือคนเขาชอบไปจับเขาไงตกลงไปด้วยกันไหมอะไรยังไง

แบบเมื่อไหร่จะลงรูปคู่ด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้
เนาะ อะจบนะอย่างนี้
วันสิ้นปีเนี่ยวันนี้วันที่ เหลืออาทิตย์กว่าวันนี้ที่ ยี่สิบ สองยี่สิบสอง

แต่ต้องเกินก่อนเกินนิดนึง

โชคบอกว่าคุณมดดำมาเที่ยวเชียงรายบ้างสิคะเดี๋ยวไป

ถ้าไปเดี๋ยวแต่เขาจะพาไปเลี้ยงข้าวซอยน้ำงงน้ำเงี้ยวอาหารเหนือ

ตอนแรกเนี่ยเดือนนี้จะต้องคชาพาจะไปเชียงใหม่
อยากไปเห็นเขาบอกว่าอยากไปทำเรื่องของคุณธรรมยันตี
อ๋อ เรื่องไหนก่อนคะ

ที่ว่าเขารู้ตัวละสังขารอะไรใช่ไหม
คุณไอ้นุ่นวรนุชเขาบอกเวลาที่เขาเขียนบทละคร

หมายความว่ามีเรื่องราวจริงในเรื่องจริงเนี่ยเหรอแม่
คุณไอ้นุ่นอย่างนี้ตอนแรกคุณไอ้นุ่นไม่ยอมรับหรอกพิษวาส

คนที่เล่นเป็นจะต้องบอกเป็นวรนุษย
ต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกอยากจะไปตาม

คุณธเมียนตีตอนนี้เขาบอกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วใช่ไหมล่ะ

คุณหนุ่มกัญชัยกลับมาต้อนรับเขาดัง

สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด